ใครตาดีตารู้ตาดูแล้วก็แม่น

จับบางสิ่งบางอย่างในรูนี้ครับ
บ ตัวใหญ่ ขึ้นมาแล้ว ตัวใหญ่เรียบร้อย

นี่ไงบอกแล้วให้ไปช่วยดูรูหน่อย
พอเจอรูเป้าหมายทำการเคลียร์ข้างรู

ไม้เนี่ยลักษณะมันเหมือนมีตะข่ายหรือบางสิ่งบางอย่าง

เอาไว้เกี่ยวแมลงที่อยู่ในรูนี้ขึ้นมา

ไอ้แมลงที่เห็นข้างในเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก

คือเราไม่ได้เห็นภูมิปัญญาการแบบว่าจับจักรจันทร์แบบนี้นานมาก
เพราะว่าจักรจันทร์เดี๋ยวนี้ก็คือทำฟาร์มเลี้ยง
เออใช่ไหมแต่นี่คือจักรจันทร์ป่าอย่างแท้จริง
เอาออกมาจากในรูสดใหม่

เรียกได้ว่าเป็นวิถีชาวบ้านที่หากินตามป่าก็ได้
เรียกได้ว่ามันซ่อนอยู่ในรูแบบนี้

ไม่ใช่อยู่ไปเห็นรูนู่นรูนี่แล้วจะแหย่
แย่ไม่ใช่นะ เออไปเขี่ยผิดรูยุ่งเลยนะครับ มาแล้วจะลำบากนะ
เขาบอกว่าถ้าเจอรูที่ใช่แล้วชาวบ้านก็จะจัดการแบบนี้นี่แหละครับ
แล้วก็บอกว่าเป็นอยู่ในช่วงของฤดูกาลมันด้วย
ตัวมันจะอวบอ้วนใหญ่อย่างนี้ถ้าเป็นจักรจันทร์ป่าที่แท้ทรูที่แท้จริง
มันจะไม่เหมือนกับจักรจันทร์เลี้ยงน้องใบตอง

คุณหนุ่มหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแปดสองนะครับ